ดูแล้วฝนที่แม่สายเชียงรายก็ซาซามาหลายวันนะ
ถูกต้องครับก็เหมือนว่าจะยังคงเป็นใจสำหรับการปฏิบัติภารกิจ
ก่อนที่จะไปปกคลุมที่เชียงรายเนี่ยนะครับ
พื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือก็คือคนกรุงนี่แหละครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยฝนจะตกเยอะขึ้นนานขึ้น
ก่อนหน้านี้เราเจอฝนตกหนักลมแรงวันสองวันที่ผ่านมา
อันนั้นเป็นแค่แบบการซักซ้อมการทดลองระบบ

ยังซ้อมอีกเหรอสองวัน ซ้อมเฉยๆครับจะมาตกแบบสั้นๆ เร็ว
แต่หลังจากนี้จะตกหนักแล้วก็ยาวนานนะครับ
เป็นยังไงจุดไหนนอกจากกรุงเทพมหานคร
ต้องเตรียมรับมือเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ปัจจัยหลักที่เข้ามามีบทบาท
กับเรื่องของสถานการณ์ฝนในเมืองไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
ก็คือแนวร่องฝนหรือว่าแนวฝนที่มีการเคลื่อนตัวพาดผ่าน

ซึ่งหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ฝนดังกล่าวจะค่อยเคลื่อนตัวต่ำลงมาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอนามันตอนบน
ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้ครับต้องเตรียมรับมือ

ที่จะทำให้อาจจะทำให้หลายพื้นที่เกิดภัยทางธรรมชาติ

กระแสลมตอนนี้ค่อนข้างสงบนะครับ
กระแสลมจะแรงหลักในช่วงเย็นเป็นต้นไป
มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับในค่ำคืนนี้
แล้วก็มีการกระจายตัวของฝนเป็นหย่อมปล่อย
ตามพื้นที่ต่างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทัศนวิสัยในค่ำคืนนี้อยู่ที่ประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับ
จะขับขี่สัญจรในค่ำคืนนี้ก็อาจจะต้องระวังหน่อย
จุดถนนค่อนข้างลื่นละทีเดียวนะครับ
โอกาสการเกิดฝนในวันนี้อยู่ร้อยละหกสิบนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝน
มีโอกาสที่จะพุ่งไปเป็นร้อยละแปดสิบถึงร้อยละเก้าสิบเลยทีเดียวนะครับ
ปัจจัยหลักก็เนื่องมาจากพายุภัยพิรุณตอนนี้
อ่อนกำลังเป็นโซนร้อนนะครับ
แล้วก็เคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ญี่ปุ่นแล้วนะครับ

ที่ก่อนหน้านี้ไปดึงร่องฝนให้เลื่อนขึ้นไป
อยู่ทางตอนบนซะส่วนใหญ่ตอนนี้ค่อยเลื่อนต่ำลงมานะครับ
ซึ่งการเลื่อนต่ำลงมาแบบนี้ก็จะมาพาดผ่าน
บริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศของเรานะครับ
ซึ่งจุดที่ได้รับอิทธิพลหลักก็คือนี่แหละครับ

สังเกตว่ามีแนวฝนอีกแนวหนึ่ง
หลังจากนี้จะค่อยเลื่อนต่ำลงมานะครับ

ยังไม่เข้ามาถึงภาคเหนือมากเท่าไหร่นักนะครับ
จึงทำให้สถานการณ์ฝนภาคเหนือยังคงทรง
เหมือนวันสองวันที่ผ่านมาได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นที่ที่
หน่วยปฏิบัติการเข้าไปช่วยเหลือน้องออกจากถ้ำเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าอากาศครับยังคงคล้ายกับวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
ไม่ได้มีการสะสมความชื้น
ไม่ได้มีการทำให้เกิดฝนตกหนัก
ที่อาจจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เกิดการช่วยเหลือออกไป

ความชื้นสัมผัสตอนนี้ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
ในขณะที่การคำนวณเรื่องของกระแสลมเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆนะครับ
ก็พบว่าในระยะนี้กระแสลมค่อนข้างจะแรงในช่วงเย็นนะครับ
อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตอนนี้ก็ค่อยลดความเร็วลงนะครับ
ฝนที่ตกลงมาก็ทำให้อากาศในบริเวณดังกล่าวนั้นเย็นลงด้วย

นี่คือลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
ซึ่งแบบนี้เองเนี่ยนะครับก็จะทำให้

อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาว่า
ในพื้นที่ดังกล่าวกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ยนะครับอุณหภูมิค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะนะครับ
โอกาสการเกิดฝนก็ยังคงทรงนะครับอยู่ที่ประมาณ๑สี่สิบของพื้นที่
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า จากนี้เป็นต้นไปภาพรวมการตกของฝนจะมีการกระจายตัวเป็นอย่างไรบ้าง
จะพบว่าฝนส่วนใหญ่ในบริเวณทางตอนบนค่อนข้างโล่งนะครับ
เกาะกลุ่มกันอยู่ในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
เดี๋ยวไปดูภาพต่อไปนะครับจะสังเกตว่ามีการกระจายตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
และพื้นที่เหล่านี้เองจะเป็นพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือต่อไปในอีก สามถึงสี่ วันนี้นะครับ
ที่จะต้องเตรียมเจอฝนหนักๆนี่คือช่วงเที่ยงคืนนี้นะครับฝนส่วนใหญ่นั้นอยู่แถวๆบริเวณทะเลซะส่วนใหญ่นะครับไปดูตีสามครับก็จะเริ่มเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกช่วงหกโมงครับก็พบ
มีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับในบริเวณพื้นที่ตอนล่างนะครับของภาคใต้แล้วก็ขออภัยนะครับภาคกลางแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเช่นเดียวกัน
มีบางจุดที่เพิ่มเข้ามาตามในภูเขาแถวเพชรบูรณ์นะครับ
นี่คือช่วงเที่ยงนะครับจะสังเกตว่าเข้ามามีบทบาทแล้วนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็จะแรงแบบนี้ต่อเนื่องนะครับไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ
ก็หมายความว่าชาวกรุงพรุ่งนี้ฝนอาจจะมาเร็วกว่าปกติ
ตั้งแต่เที่ยงแล้วก็ไล่ยาวไปถึงประมาณสี่โมงนะครับซึ่ง
ช่วงที่ฝนตกหนักที่สุดก็จะเป็นช่วง สามสี่ โมง
ที่ต้องเตรียมรับมือเช่นเดียวกับที่เชียงราย
ช่วงสามสี่โมงก็จะเป็นช่วงที่มีโอกาสเจอฝนเช่นเดียวกัน
ส่วนคลื่นนะครับก็พบว่าตั้งแต่นี้ไป

สีม่วงจะค่อยเขยิบเข้ามาเรื่อย

นี่เป็นการคาดการณ์ในช่วงวันศุกร์นะครับ

ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางของฝั่งอันดามัน
นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ